พาไปที่วัดค่ะหลวงพ่อแกตัดเพาะบอกว่าเนี่ย
ตู้บริจาควัดถูกงัดมาสิบกว่าครั้งแล้ว

แถมรายล่าสุดไม่เข้าใจเหมือนกัน

คุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่คนร้ายเนี่ยเดินมา

ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นวัดป่าแสงธรรมพรมรังศรี

แล้วก็ยกมือไหว้หลวงพ่อโตที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด
แล้วก็งัดตู้บริจาคไปทั้งหมดสามตู้ค่ะ
แล้วเดินลงมาด้านล่างโบสถ์ได้เงินในบาทไปอีกสามพันบาทเนี่ย
ล้วงกระเป๋าไปนะได้เงินไปแล้วนะคะ
พระครูประหลัดภูมิปัญญายานสัมปันโน
เจ้าอาวาสวัดป่าแสงธรรมพรมรังศรี
พาผู้สื่อข่าวไปดูตู้บริจาคที่ถูกงัด

คนร้ายย่องมางัดตู้บริจาคถ่ายชีวิตโคกระบือ
ตู้ทำบุญพระอาภาษณ์แล้วก็ตู้ชำระหนี้สงฆ์
คาดว่าจำนวนเงินที่ชาวบ้านมาบริจาคให้

หมื่นบาทคุณดูสิงัดแต่ละตู้ถ่ายชีวิตโคกระบือ
ทำบุญพระอาภาษณ์ชำระหนี้สงฆ์งัดเข้าไปได้ยังไง
ที่ผ่านมานะคะหลวงพ่อบอกว่าวัดถูกคนร้ายย่องมางัดตู้บริจาค
มาไม่ต่ำกว่าสิบครั้งแล้วแต่ทุกครั้งทำไมทำไม
ตำรวจไม่เคยจับคนร้ายได้เลย วัดเนี่ยส่งภาพจากกล้องวงจรปิดไป
ไม่รู้กี่ครั้งแล้วครั้งนี้ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบ
พิสูจน์หลักฐานก็เข้ามาตรวจสอบลายนิ้วมือขอสักทีเถอะ
ครั้งนี้ขอให้จับได้สักทีนะ วัดเนี่ยมีการตั้งรางวัลนำจับแล้วนะคะ
ใครแจ้งเบาะแสทำให้จับได้เอาไปเลยหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
จับผู้ร้ายได้ทางทางวัดมีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาท
มอบให้เลยถ้าจับได้เห็นภาพเดี๋ยวถอดกล้องวงจรปิดดูก่อนก็
ถ้าจับผู้ร้ายได้ก็จะมอบเป็นรางวัลสำหรับ
คือไม่อยากให้เป็นตัวอย่างให้ไปขโมยที่ไหนให้ไปทำกับที่ไหน
ทางวัดก็อยากให้รางวัลกับผู้ที่ ชี้เบาะแสให้เจ้าหน้าที่เขาจับได้
เจ้าอาวาสฝากมาบอกนะคะว่าใครที่คิดจะทำแบบนี้เนี่ย
หยุดเถอะมันเป็นภัยสังคมแล้วมันก็บาปด้วยนโยม
สักอย่างถ้าคิดจะยกมือไหว้พระแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎผิดศีลเลย
สิบกว่าครั้งแล้วนะยังจับไม่ได้